แต่ก็แน่นอนล่ะค่ะเมนูที่ผู้ชมส่งเข้ามาหน้าจออย่าง
เมนูสุดแซ่บต้องต้มมะยมใส่กุ้งสด

แต่พูดถึงเมนูที่มันสุดแซ่บทำให้น้ำลายยายไหลย้อยเนี่ย
ดิฉันว่านะท็อปเทนนะติดอันดับต้นจะต้องมีส้มตำแน่นอนใช่แน่นอน
คุณผู้ชมแต่ไม่ใช่แค่คนเราที่ชอบส้มตำเท่านั้น
ก็ชอบด้วยนะจ๊ะเธอ จริง

โอ้โหสุนัขทานส้มตำ

ปั้นเป็นคำคีบจิ้มอะจิ้มน้ำจิ้มน้ำส้มตำ
แล้วก็มี มะละกอนิดนึงด้วยบางที
โอ้ เพิ่งเคยเห็นบอกเลย
บางคนอาจจะเคยเห็นก็ได้นะแต่ผมไม่รู้อะ
แต่ผมก็เคยเห็นถ้าเป็นผมผมไม่เคยเจอ

กินผักก็ยังเคยพอเห็นบ้างกินผลไม้ก็ยังพอมี
อันนี้คือกินข้าวเหนียวและส้มตำเป็นปั้นๆเป็นคำๆอย่างกับมนุษย์
แถมดูนั่งนิ่งไม่ไปไหน

สายตาวอนขออีกสักคำนะแม่นะผมกำลังอร่อย
แม่มันช่างถูกอกถูกใจแบบนี้ฟินกันไป

ส้มตำไก่ย่างคอหมูย่างลาบปลาดุก จัดมาก็ แกงแกงอ่อมแกงอ่อม
อันนี้ไม่น่าจะใช่สุนัขกิน น่าจะเป็นคนที่สั่งมากิน ถ้ามาเยอะขนาดนี้ ดิฉันนี่แหละจะกิน ค่ะ
แต่ดูตัวสุนัขสิครับน่าจะ จำม่ำนะ
เออตันเพราะข้าวเหนียวนี่ น่าจะคาร์โบไฮเดรตเยอะ
น่าจะเป็นพันธุ์บูลลี่อะดิฉันว่า บูลลี่ก็คือหมา บูลลี่บูลลี่คือ
ไม่ใช่คือ คล้ายๆพิทบูอะไร ไม่ใช่พิทบู ผสมมา ก็เลยมีความหน้าไม่ค่อยพิทบูเท่าไหร่
เออมันจะมีความคล้ายกันระหว่างบูลลี่ พิทบูเฟรนช์บูลด็อกอะไรอีกมากมาย พิทบู
น่าจะเป็นบูลลี่บูลลี่เขาจะแบบว่าเรียบร้อยตลกกว่าอะไรแบบนี้
ถ้าพิษบูน่าจะต้องยืนด้านนี้
อาจจะไม่ได้กินแค่ส้มตำแล้ว ใช่กินมือ
ล้อเล่นหมานะ
คือมันไม่ได้ดุร้ายทุกตัว ใช่คือจริงแล้วเวลาเราเลี้ยงสัตว์เนี่ย

นี่แหละอย่างที่บอกว่าอย่างสุนัขตัวเมื่อสักครู่เนี่ยทานข้าวเหนียวได้ก็ไม่น่าจะดุแล้วอะ
น่าจะหลับอะดิฉันว่ากินเสร็จก็ กินแล้วนิ่งเลย
กินเสร็จแล้วก็นอนกินเสร็จแล้วก็นอน
เพราะว่าข้าวเหนียวม่วงไงใช่หน้าอืด
เราก็รู้ดีถึงพิษสงฆ์ของข้าวเหนียว
ไม่ว่าจะทานมื้อไหนพอเสร็จปั๊บหนังตาตกทุกที
หนังท้องตึงปุ๊บหนังตาย่อน